ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เยอะแยะไปหมดเลยคุณไหว้กับเขาบ้างไหมอะ
ก็จริงผมไม่ใช่คนจีนแต่ถ้าไหว้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
นะครับเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ยต้องเฮงซะหน่อย
ปีนี้เรียกว่าต้องรวยแล้วก็ต้องจัดเซ็ตใหญ่เต็มแบบนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นไหว้กันเลยคุณรู้ไหมว่าโต๊ะไหนไว้ทำอะไรไหว้ตอนไหนกี่โมงกี่ยาม
เดี๋ยวเรามีนะฮะให้ผู้ที่รู้เนี่ยมาอธิบายนะครับว่าเราต้องใช้อะไรยังไงนะครับ

อะขอเรียนเชิญนะครับคุณนัทเลยครับเชิญครับ

อ่าถามแบบคนไม่รู้เลยนะ

ทำไมตรุษจีนเราถึงต้องไหว้เจ้าอะ
ตุดจีนนะครับมันเปรียบเสมือนวันปีใหม่ของคนจีนเลย
เหมือนถ้าถ้าคนคริสต์ก็จะมีพวกคริสต์มัสขอบคุณพระเจ้าอะไรวะ

นี่คือเหมือนเราไหว้ขอบคุณท่านเพื่อให้ปีใหม่เกิดแต่ความสิริมงคล

เทพประจำปีใหม่ของคนจีนมีไหมฮะ

ถ้าเราจะไหว้ในช่วงเช้าคือไหว้ตีจู้หรือไม่ก็ปึงเถากงคือเทพประจำบ้าน

ก็คือถ้าสมมุติแต่นับเป็นคนไทยก็คือเจ้าที่เจ้าทาง

ต้องเพื่อขอบคุณท่านขอให้เราอยู่ในบ้านอย่างร่มเย็นเป็นสุข

จะมีช่วงเช้าเลยครับจนถึงช่วงมืด

เช้าครับคือจะไหว้เจ้าที่ที่บ้านถ้าสมมุติ บ้านไหนมีห้องพระก็จะไหว้พระพุทธอะไรไปด้วยเลย

เสร็จช่วงประมาณสักสิบโมงจะเริ่มไหว้บรรพบุรุษ ใช่จนถึงเบ็ดเสร็จก็ประมาณเที่ยง ครับแล้ว จนถึงช่วงบ่าย ฮะ

ที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนหง

ทูบมังกรคือแต่ละแต่ละดอกเนี่ยจะต้องมีความหมายไหมฮะ

แล้วนี่คือเทียนทำไมต้องเป็นเทียนต้องใหญ่ขนาดนี้ฮะ

หรือว่าใหญ่ขึ้นแล้วยิ่งมั่นคงขึ้นเกี่ยว
คนถือว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งเหมือนบารมีใหญ่

คราวนี้ของไหว้ตอนเช้าที่เราไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ละ

ดาษเงินกระดาษทองทุกวันนี้เขาบอกลดโลกร้อน

เขาเผาแล้วเขาได้รับในสิ่งตรงนั้น

คืออันนี้คือไหนหวยครับ ใช่คือด้านล่างนะครับ จะเป็น ในในหวย
กิมพับเหมือนเงินทองให้ท่านใช่แล้วถ้ารุ่นใหม่ใหม่มา
ก็จะมีอันใหญ่แบบนี้ ก็ไหนหวยเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ

แต่ส่วนเกี่ยวกับ เป็นเกี่ยวกับมงคลทั้งนั้น

ก็คือถวายทองคำแท่ง

ปู่เคยสอนว่าเหมือนถวายทองคำแท่ง

แล้วตรงนี้ต่างกันระหว่าง ทองคำแท่งกับฮะ อิง เตีย อันนี้อะไรฮะ อินเตีย เป็น เป็นอะไรฮะ กระดาษ กระดาษ เงินกระดาษทอง ฮะ อันนี้หญิงเตี๋ย เรียกว่าหญิงเตี๋ย ก็จะเป็นเงินทอง ที่เราถวาย ท่านอีกอย่างหนึ่ง ครับแต่ซึ่งว่า

ถ้าไหว้เสร็จเราค่อยเผา อ๋อคือทั้งหมดเราจะเผาหมดเลย เผาหมดเลย แสดงว่าไอ้ตรงบันไดสวรรค์เนี่ย
เชื่อว่าเป็นการสื่อสารระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ ถูกต้องครับแต่คนบางคนถ้าเขาไม่มีพื้นที่มากเขาจะพับอันเนี้ยแล้วก็วางไว้วันนี้พร้อมกับ
หญิงเตี๋ย อืมแล้วแล้วแล้วอย่างอย่างอย่างหงต้องเผาไปด้วยไหมฮะ แล้ว หงไม่ต้องเผาครับ
ส่วนมากคือเราถือว่าเราตั้งไว้ทั้งปีเพื่อเป็นความสิริมงคล

แล้วปีหน้าเราค่อยเปลี่ยนให้ท่านเพราะในภายในหงเนี่ยครับมันจะมี
คือกระดาษตัวกิมคือซึ่งเหมือนอันนี้
ซึ่งเป็นเหมือนว่าเรามีเงินมีทองตลอด
เขาจะวางไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งปี
ไปไหว้หน้าวางไว้หน้าพระหน้าเซียน
ใช่หน้าพระหน้าเซียนหน้าตีจู้ หน้าฮกลกซิ่ว
ได้หมด เพื่อถือว่าเป็นความสิริมงคล ข้างๆได้ หมด

ตอนเช้าเนี่ยมีเลิกในการไหว้ไม่ต้องกี่โมงจนถึงกี่โมง

ถูกต้องเราจะส่งให้อาม่าอากงหรือผู้ที่จากไปแล้ว
บอกว่าจะต้องเผาหูผ่านทางก่อน

เวลาจะก่อนที่จะเผาทุกสิ่งทุกอย่าง

บอกว่ามดถ้าสมมุติจะเผาของเผาเงินเผาทองไปให้อากงอาม่าหรือบรรพบุรุษ

เพื่อเบิกทางที่เราจะส่งของจากพบนี้ไปสู่พบหน้า

ส่วนมากใบนี้ก่อนจะเอาเอามาออกตลาดจะขายได้

คือมันจะมีทั้งพระสวดและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นในโรงงานครับ
ก็ส่วนมากก็จะเปิดเทปที่ท่านสวดไว้อะไรอย่างนี้
แสดงว่าวิธีการผลิตในระหว่างที่ปริ้น

สวดหนึ่งแล้วจะต้องในวันที่จะต้องเปิด เปิดซีดี

อย่างหนึ่งก่อนเพราะของอันนี้มันสำคัญ
คือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่างบนฐานเนี่ยผมยกตัวอย่างมาคือเป็น
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการที่จะไห้บรรพบุรุษ

ไม่เหมือนอันนั้นคือตัวกิมคือตัวนี้

อันนี้ก็เปรียบเสมือนแบงค์ที่เราใช้ทุกวันนี้ครับ

เหมือนกับโลกหน้าเขาจะใช้เป็นลักษณะอย่างนี้กันถูกไหม

เผื่ออาม่าอยากจะกินไก่ที่มามาถวาย

วิวัฒนาการไปเรื่อยก็ทำให้สวยขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง คือทำเสมือนจริงทุกอย่าง

คือเสื้อผ้าที่เขาไว้ใช้เผาจริงเนี่ย

ตัดตัดตัดจะต้อง เหมือนเสื้อผ้าจริงๆไม่ใช่

แล้วคุณคิดว่าในฐานะที่คุณเป็นคนขายของพวกนี้

ประสบการณ์ ยังไงประสบการณ์ยังไงเออผมอยากรู้อันนี้ อย่างเช่นวันนั้นผมไปงานเชงเม้ง แล้วผมก็มีก อืม
การจัดกระดาษไหว้ให้อาม่าอากง ลูกน้องผมก็เพิ่งเป็นคนเผา แล้วเสร็จพวกผมก็ขึ้นรถตู้กันไปละเตรียมจะกลับกรุงเทพ คืนนั้นเช้าต่อมาลูกน้องมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนอากง ฮะ
มาเข้าฝัน อากงมาบอกเฮ้ยเรือ ทำไมไม่ อากงมา

ที่ปู่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ตัวเองชอบเผากระดาษเล่นอยู่แล้ว

คุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นที่บรรพบุรุษสอนเรามาเป็นเรื่องจริง
เพื่อแบบให้ลูกหลานเราได้แบบรู้ถึงความกระตันยูกระตะเวที
ประสบการณ์ลูกค้าเคยมีบ้างไหมคะ

ที่บ้านจัดงานศพแต่ซึ่งไม่ได้มีพิธีกงเต็กเลย

เรื่องที่แปลกมากอยู่ดีพ่อแม่ของคนนั้นน่ะ

โทรมาหาเขาเลยทั้งที่ ไม่เคยคุยกันนะ ว่าขอบคุณมากนะ ที่ทำอย่างนี้ให้ลูกเขาซึ่ง ทางบ้านไม่เคยรู้เลยว่าควรจะทำ ว่า

เรื่องนั้นผมไม่เป็นเรื่องส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้กล้าถาม
หรือเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาอาจจะฝันหรือลูกเขามาหาแล้วมาพร้อมกับชุดที่เขาได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้หรือ อาจจะมีคน มาทักมาทายว่าเออลูกได้อยู่สบายนะอะไรอย่าง นี้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะ

ทีนี้ผมถามอย่างนี้อันนี้ถามเป็นความรู้นะครับครับ
เสร็จปุ๊บมาทำพิธี ช่วงบ่าย
พี่น้องบรรพบุรุษที่สูญเสียไปแล้ว

อย่างเช่นว่าญาติเราอาจจะเสียไปสี่คน

ไปใช้กันเอง อืมหรือว่าต้องบอกไหมว่าเออ
ถ้าเราไหว้ที่บ้านไม่จำเป็นต้องเขียนชื่อ

เหมือนฝากทางศาลเจ้าไปเผา

คุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าสมมุติเราเริ่ม
นับหนึ่งในการไหว้

สำหรับผมผมเชื่อนะ เพราะ เหมือนว่าเออ คือต้องไหว้ไปตลอด

ยกเว้นถ้ามีอะไรที่ไปขัดศรัทธาคุณจริงๆ

คนจีนคือจะเชื่อเลยว่าได้รับ

จัดว่ามีอยู่ปีนึงลืมลุนมาไหว้

ไต่ซิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ กี่โมง

ปีนี้เลิกของคืนวันที่สิบห้า
ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเที่ยงคืนห้าสิบเก้า ตรุษจีนปีนี้

เพราะฉะนั้นเราต้องไหว้สิบห้า คืนวันที่สิบห้า

องข้างนี้ คือไหว้วันไหว้ ถูกต้อง

กลางคืนแต่อันนี้เขาไหว้สิบห้ากลางวัน
ใช่ จัดชุด หน้าบ้าน ตกกลางคืนปุ๊บจัด เซตนี้เลย

จะมีแกมึงเพ่งอัง ขิวใช้กุ้ยนังครับ
ความหมายในนี้คือแบบเปรียบเสมือนให้ทุกคนในบ้านอยู่สุขสบาย

แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณเจ้าของบริษัทโรงงาน

ก็คือมันเป็นย่อมาจากอันนี้ครับ

อ๋อทั้งเงินทั้ง ทองส่วนมากอันนี้ผมทำมาเพื่อเกี่ยวกับว่า

พวกนี้จะเสริมอะไรเราบ้าง รวย เสริมเงินเสริมทอง รวยเน้นๆเลยเพราะไฉสิงเอี๊ยะคือโชคลาภเงินทอง ตะกร้าไม่ต้อง ตะกร้าต้องเผามันไม่ต้องอะเนาะ
อันนี้ผมเอามาเสริมให้ ใช่คือมันก็เหมือนกันคือพับมาจากตัวกิมอะครับ ก็คือเป็นเงินทอง ให้ความสวยงาม ครับ

รุ่นใหม่ที่ก็มีการปานี่ขึ้นมาให้ทำให้มันดูดีขึ้น นี่เรียกว่าสิ่วกระบองทอง อันนี้อันนี้อะไรอะ ที่จริงแล้ว กระบ

ถวายท่านไหว้ท่านเปรียบเสมือนเงินทองกันครับ

อันนี้คือเทียบเชิญครับเทียบเชิญเทพเจ้าเสกสิงเอียะ
คุณหนุ่มเวลาจะไหว้เนี่ยเราต้องไปเชิญเขามาไหว้

หมายถึงความความพิเศษของการเชิญเขามาไหว้

คนจีนเชื่ออย่างหนึ่งว่าเทพไฉสิงเอี๊ยะ
เสด็จมาปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น
ก็คือตามเลิกที่เราได้ดูกันมาแล้ว

ก็หมายถึงว่าถ้าผ่านมาทางนี้แวะมาตรงโต๊ะเราด้วย

อันนี้คือต้องเผาก่อนไหว้หรือหลังไหว้

แต่จะมีข้อยกเว้นแค่ว่าถ้าปีนั้นคุณเป็นปีชง

เจ้าบ้านจะต้องปักคนแรกแหละ มากสิ ถูกต้อง แล้วก็จะมีต้องจัดพวกน้ำ อันนี้ถือว่าได้ความรู้มากนะ
ชาเนี่ยครับ ข้าวสาร ไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าอีถ้าเปลี่ยนเป็นไทยก็คือบัวลอย ครับนี่น้ำชานะฮะ อันนี้คือเป็นทับทิม อะไรฮะ บัวลอยขนมนะ
ครับพวกอาจารย์อับ อันนี้อันนี้เจฉ่ายคืออาหารเจห้าอย่างคือถ้าว่า
สิงเอี๊ยะห้ามมีอาหารคาวต้องเป็น อาหารเจนะครับ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเลย

ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะหาชุดไหว้ก็ไปได้เลยที่จึงเตี๋ยหัวที่ไหนนะฮะ
จึงแต่ว่าอยู่แถวสอนอพระพชัยครับ

แบบมาที่ร้านโทรมาถามก่อนก็ได้
หรือไม่ก็ตามเพจทางเฟซบุ๊กก็ได้
ต้องขอขอบพระคุณคุณนัทน่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าทายาทรุ่นที่สามแล้ว
ของร้านจึงเตี๋ยฮวดเยาวราชนะฮะที่มาให้ความรู้กับเรา

ขอบคุณครับที่มาร่วมมูกับเราในคืนนี้

ถือว่าเราได้รู้เรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับ
นอกเหนือจากของที่เราจะต้องไปซื้อมาใช้จ่ายในวันไหว้แล้วเนี่ย
ก็ยังได้มีเคล็ดลับต่างด้วย

เรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานำเสนอไปนั้น
คุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของคุณนะครับ
แล้ววันนี้นะครับผมมูตัวพ่อ และอาจารย์ลักษณ์นะครับมูขั้นเทพ มูตัวแม่

พบกันใหม่ทุกวันอังคารนะฮะสี่ทุ่มสิบนาทีทา
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ กับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครไปกันก่อน ไม่เชื่ออย่ารบหลู่